มาดูเหตุการณ์ความรุนแรงในครอบครัวกันหน่อยนะคะ

ทำร้ายร่างกายลูกชายวัยสิบขวบ

เพราะว่าแม่ติดยาก็คือยาบ้า
เสพยาบ้าไปแล้วก็เลยเกิดอาการคลั่งทุบตีลูก

ต้องถ่ายคลิปฟ้องสื่อแบบนี้ค่ะ

คือในคลิปเห็นแค่นี้
แต่ชาวบ้านบอกว่าจริงแล้ว

เหมือนใช้เท้าเตะไปที่ลูกชาย

ชาวบ้านบอกว่าไม่ไหวแล้วทนเห็นไม่ไหวแล้วนะคะ

เห็นภาพแบบนี้แม่แท้ทำร้ายลูกตัวเองเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านก็เลยถ่ายคลิปนี้มาค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ตั้งใจโพสต์ในเฟซบุ๊ก
อยากร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยน้องหน่อย
ครับนะช่วยน้องหน่อยชาวบ้านให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
บอกว่าแม่คนนั้นที่อยู่ในคลิปเนี่ย

พอติดยาปุ๊บสติสตังค์มันก็ไม่เหมือนเดิมอะนะคะ
ทุบตีลูกใช้เชือกรัดคอลูก

แล้วพยายามที่จะหักแขนของเด็กด้วยค่ะ

อันนี้ข้อมูลที่เจ้าของคลิปบอกมานะคะ
ปักหมุดให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเห็นคลิปนี้แล้ว

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอหนองแคร์

เอาล่ะส่วนหนึ่งเนี่ยเจ้าของคลิปบอกว่า

แต่ส่วนหนึ่งเราเองเป็นนักข่าวค่ะคุณผู้ชมก็ต้อง

นักข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับแม่ของเด็กค่ะ

แม่ของเด็กชายในคลิปยอมรับว่าตีลูกจริง
แต่ใช้มือตีตามลำตัว
และพยายามดึงแขนลูกให้เข้าบ้าน

ส่วนเหตุผลที่ตีขนาดนั้น

เพราะไม่อยากให้ลูกถูกหลอกใช้งาน
ถูกหลอกใช้ให้ไปเลี้ยงไก่ของเพื่อนบ้าน
ตอนที่ไปตามลูกเนี่ยลูกไม่ยอมกลับก็เลยโมโห

เธอเสพยาแล้วเอาเชือกรัดคอลูก
ยืนยันว่าทั้งสองประเด็นไม่เป็นความจริง

และเรื่องของการใช้เชือกรัดคอลูก
แต่ก็ยอมรับว่าดื่มเหล้าขาวนะคะ

เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องบอกว่าลงพื้นที่ไปพูดคุยกับแม่

เดี๋ยวจะนัดทุกฝ่ายไปพูดคุยกันอีกครั้ง
หน้าสหวิชาชีพที่โรงพักหนองแคร์

ก็ต้องหาทางแก้ปัญหานี้กันต่อไป